ส่วนความเคลื่อนไหวของกีฬาอาเซียนพาราเกม
ที่ประเทศมาเลเซียรายงานจากคุณชูศักดิ์วงทองดีวันนี้
เสนอเรื่องราวของนักกีฬาว่ายน้ำคนพิการทีมชาติไทย

วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับน้องปิ่นอัญชยาเกตแก้ว นักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทยที่เพิ่งคว้าเหรียญทองได้ในอาเซียนพาราเกมครั้งล่าสุดครับ
แต่สิ่งที่ผมจะนำเสนอในครั้งนี้ก็คือในแง่มุมของความสามารถที่นอกเหนือจากการว่ายน้ำ
คือความสามารถในด้านการตัดงานผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ซึ่งถือเป็นโปรแกรมเดียวกับที่ทีมงานของเราตัดส่งงานเนี่ยแหละครับ
ที่ชื่นชอบการตัดต่อเพราะว่าเออ ชอบดู YouTube อะค่ะ การท่องเที่ยวของต่างประเทศอะค่ะคลิปต่างประเทศ
เวลาเขาทำ vlog อะค่ะมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากคือเขาแบบไม่ต้องอ่านเว็บไซต์เหมือนอ่านพันทิปอะค่ะอ่านกระทู้แต่นี้กลับทำเป็นวิดีโอมันมีภาพขึ้นมาเราเห็น ชีวิตณตอนตอนนั้นเลยอะค่ะ
เรียนตาม YouTube อะค่ะ เรียนตามที่เว็บไซต์เขาสอนฟรีอะค่ะ แบบเว็บไซต์พื้นฐานเราก็ไปฝึกมาจากตรงนั้น ตอนแรกก็ลองมั่วๆถูกๆ ตอนนี้ก็ยังลองค่ะ ลองไปเรื่อยๆแล้วก็ผิดไปเยอะเหมือนกัน แต่มันก็ทำให้เราเป็นนะคะ
และนี่คือผลงานของเธอที่นำมาโชว์เราสมัยไปเที่ยวต่างประเทศกับเพื่อนๆแหมเรียกได้ว่าเทียบชั้นกับมืออาชีพได้เลยนะเนี่ย
เราเริ่มหัดนานเมื่อ หก เดือนก่อน
แต่ประกอบ
แต่ว่า เราเริ่มชอบตัดมากขึ้นเรื่อยๆเราก็เลยแบบอยากลองโปรแกรมบ้างค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ทำไปแค่วิดีโอเดียวค่ะ ก็เป็นวิดีโอที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นกับเพื่อนนะคะ
ตัวนั้นคือใช้เวลาในการตัดประมาณกี่วันได้
ประมาณสามวันนะคะก็ใช้เวลาทั้งวันนะคะ
แล้วเราเอาผลงานชิ้นนี้ไปไปโชว์เพื่อนๆแล้วก็โชว์แบบคนรู้จักไหมเขาว่าไงบ้าง
แค่แบบโพสต์ไว้ก็เก็บมาเป็นที่ระลึกว่าเราเคยไปที่นี่มาด้วย
เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับผลงานของน้องปิ่น
ถือว่าเป็นพรสวรรค์อีกอย่างหนึ่งของเธอเลยแหละครับ

ผลงานของน้องปิ่นถือว่าไม่ธรรมดาเลย

ชูศักดิ์วงศ์ทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน